สวัสดีครับกีฬาช่วงเช้าวันนี้นะครับเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของการเช็คราคานักเตะต่างชาติในฟุตบอลไทยลีกนะครับเพราะว่าในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์จะปิดตลาดซื้อขายแต่ว่าล่าสุดการเสริมทัพเป็นอย่างไรนะครับโดยเฉพาะราคาตลาดซื้อขายกลางนะครับที่เราเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วนะครับในฟุตบอลไทยลีกตั้งต่างชาติเนี่ยเราจะไม่สามารถเปิดเผย

มีมูลค่าสูงสุดอยู่ที่ สี่จุดสองสาม ล้านปอนด์หรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านบาท
รอลงมาครับเชียงรายยูเต็ดมีมูลค่ารวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดเก้า ล้านบาท

เป็นนักเตะไทยที่มีค่าตัวแพงห้าสิบล้านบาท
รวมคนอื่นด้วยนะครับเชียงรายลงทุนไปเยอะมาก
มูลค่าตลาดซื้อขายการเปลี่ยนแปลงอาจจะน้อยนะครับทีมในปีนี้
แต่คิดว่าขุมกำลังเดิมก็ยังเพียงพอต่อการป้องกันแชมป์ครับ